คุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่แยกประชาสงเคราะห์กันหน่อยนะคะ
วันนี้สดร้อนเลยประมาณสักช่วงเที่ยง

ชนกันห้าคันชนแบบ
รถเมย์เสียหลักชนกระบะ

ชนเสาไฟฟ้าหักสองต้น
แล้วล้อรถเมย์สองข้างเหยียบมอเตอร์ไซค์อีกข้างละคันนะคะ
เพราะดีไม่มีคนตายนะคะ
แต่ว่ามีคนเจ็บหกคนด้วยกัน
คลองเตยแหกโค้งนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายรายเบื้องต้นตรวจสอบแล้ว มีจอยอประมาณ สามถึงสี่ คันนะฮะที่เกิดเหตุ คือพุ่งผ่ากลางแยกไปชนรถที่เขาติดไฟแดงอยู่เป็นพืชนั่นน่ะ

เสาไฟฟ้าตรงนั้นคือหักสองต้นเห็นไหมคะ

ตำรวจสอนอดินแดงพอได้รับแจ้งเหตุก็รีบลงพื้นที่ทันทีเลย
เป็นรถประจำทางหรือว่ารถเมษาย๑๒

ชนอัดติดกับรถกระบะตู้ทึบสีบรอนทอง
ทะเบียน สาม ทพ สองศูนย์แปดสาม กรุงเทพ
รถกระบะตู้ทึบพลิกตะแคงซ้าย

ทะเบียนลพเก้าหนึ่งห้าสี่กรุงเทพ

และที่พีคไปกว่านั้นใต้ท้องรถเมย์ค่ะ
ยางล้อรถด้านขวาฝั่งข้างหน้าเนี่ย

ผู้ขับขี่ผู้ชายถูกเหล็กเสียบขาติดคาอยู่ที่ซากรถอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างส่งโรงพยาบาล
ส่วนล้อหน้าซ้ายของรถเมย์ค่ะ
ทับมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
คนขี่เนี่ยกระเด็นออกจากรถบาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
คือหนักหน่วงมากนะคะอุบัติเหตุครั้งนี้

กู้ภัยก็เร่งประถมพยาบาลคนเจ็บและส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าเห็นรถเมย์เนี่ยพุ่งตรงมาชนกับรถที่จอดติดไฟแดงอยู่ตามกล้องวงจรปิดเลย
เข้ากับมอเตอร์ไซค์อัดเข้ากับรถยนต์ตรงนั้น

มีอาการตกใจแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
เจ้าหน้าที่นำตัวคนขับไปสอบสวนที่สอนอดินแดงนะคะ
ส่วนกระเป๋ารถเมย์เองยังไม่ได้ให้การอะไรถึง
กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนประชาสงเคราะห์เธอมาจากแยกดินแดงมี
ตัดหน้าเธอเลยหักหลบ แล้วเบรกไม่อยู่เสียหลักแหกโค้ง แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ เบื้องต้นโดนแจ้งข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายนะคะ เหตุการณ์นี้นี่ทำให้การจราจรตรงแยกนี้ติดขัดยาวนานเลยอะค่ะ
ตำรวจต้องโอ้โหไหนจะต้องลากรถเมย์ออกมา
ไหนการไฟฟ้าจะต้องมาซ่อมแซมเสาไฟฟ้าที่หักด้วย
ชั่วโมงกว่านะคะถึงจะเคลียร์พื้นที่จราจรได้
ก็กลับมาวิ่งให้บริการปกติช่วงเย็นๆที่ผ่านมา ค่ะ